ส่วนโศกนาฏกรรมเมาเท่นบี นี่แหละที่เราไม่อยากให้เกิดพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชม
บรรดาคนที่บาดเจ็บสาหัสแล้วรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะ

อ้าออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ